นี่พอผ่านมาสิบวันแล้วมันเจอเหตุการณ์อย่างเนี้ยคดียังไม่คืบ ตกงานอีก ลูกก็ยัง
ไม่หายเจ็บดีไหนจะความวิตกกังวลเรื่องความปลอดภัยคนร้ายยังจับไม่ได้ แล้ว
ไปหาคุณกันจอมพลังได้ยังไงฮะ ก็คือหนูจะเป็นคนติดต่อติดตามเพจของพี่กัน
อยู่แล้วเพราะว่าจะเห็นว่าช่วยเหลือคน คือวินาทีนั้นอะถามว่า มันไม่รู้จะหันหน้าไปตรงไหนอะ
แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อเพราะว่าเหมือนคือยากเย็น
ฟังจากตำรวจแล้วคือมันไม่ได้จะจับง่ายอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเรามันก็ไม่มีความหวังจากตรงนี้เท่า
แล้วเริ่มจะเหนื่อยกับการตามกล้องเหนื่อยกับการแบบ เหมือนมางมหาอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ลองติดต่อพี่กันไว้ คุณกันพอได้ได้ฟังเรื่องราวของทาง เนี่ย
น้องบีเขาแล้วเนี่ยทางคุณแม่แล้วเนี่ยเป็นยังไงตอนนั้น ตกใจพี่ผมฟังผมบอกเลยผมตกใจมาก
คือ ผมมองเรื่องนี้มันเป็นการทำคอนเทนต์นะผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องของเด็กช่าง
เด็กวัยรุ่นทะเลาะกันมันมองผมมองถึงเรื่องมันเป็นการทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์เหรอทำคอนเทนต์อันนี้คือทำร้ายคนแบบเป็นคอนเทนต์
คือยังไง คือตอนทำร้ายเนี่ยผมก็เออน้องถูกฟัน ถูกเอาปืนจ่อหัว
อันนี้คือผมช่วยเคสอย่างนี้มาเยอะแต่มันมีจึ๊กนึงคือถ่ายคลิประหว่างทำร้ายไว้ทั้งหมด
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไว้ผมเลยประติดประต่อเรื่องเลย ใช่ไหมใช่ไหมที่บีบอกใช่ไหม
เพราะตอนนี้เด็กช่างเด็กวัยรุ่นเนี่ยที่มาทำร้ายแบบนี้ถ่ายคลิปกันแล้วเอาไปอวดกันนะครับ
ตอนนี้มันเป็นวัฒนธรรมถ่ายคลิปเอาไปโชว์กันว่าเฮ้ย
ฉันทำเรื่องชั่วได้เร็วกว่าคุณทำเรื่อง นี้ได้เจ๋งกว่าคุณ อ่าเออ
เอาไปโชว์ซึ่งไอ้คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยหลายคนคือไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
แล้วไม่รู้เรื่องเลย อันเนี้ย ไม่ได้รู้จักกันเลยเพราะต่างคนต่างใส่หมวกกันน็อก
และไอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยขับมาเนี่ย สี่คนทุกคนมีมีดหมด
ขับมาไล่ล่ากลางคืนหาเหยื่อเพื่อทำคอนเทนต์ นี่ผมมองว่าเป็นอย่างนี้นะ
คุณแม่เนี่ยบอกผมว่า คุณแม่ตกงานแล้ว อ่า
ไม่มีทางไปแล้วเครียดมากให้ผมช่วยหน่อย
ผมรับปากอีกวันหนึ่งคือพาคุณแม่ไปพบท่านผู้กำกับเลย แสดงว่าไปหาวันที่สิบห้า
อ่าไป วันที่สิบหกคือเมื่อวานนี้ ไปหาภูมิกับ ไปหาท่านภูมิกับเลย
ไปสอบถามว่าตอนนี้ความคืบหน้าเนี่ยไปถึงตรงไหน
เพราะว่าคุณแม่ห่วงเรื่องกล้องวงจรปิด
คุณแม่เนี่ยที่ตกงานเนี่ยส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าไปตามหากล้องวงจรปิด
แล้วก็พาลูกไปโรงพยาบาล ผมผมเข้าใจความเป็นแม่นะ
คือทำงานได้ไม่เต็มที่อยู่แล้ว ทำงานกลางวันกลางคืนไปหากล้อง
หาวันไปพาลูกไปโรงพยาบาลทุกวันไปรักไปล้างแผลนะพี่อุ๋ย
อย่างนี้ต้องล้างแผลไม่ไม่ได้ครับไม่งั้นแผลติดเชื้อ
แขนจะขาดล้าง ทุกวัน ผมผมเข้าใจเวลาลึกทั้งข้างในโอ้ยันข้างในเลยอะ
นอนยังไม่มีทำงานก็ต้องดรอปมันเป็นเรื่องปกติเลยนะ
พอพอคุณแม่เนี่ยกลัวเรื่องกล้องมันจะถูกลบ ผมก็เลยไปถามท่านผู้กำกับว่า ครับ
ตอนนี้ท่านท่านได้กล้องวงจรปิดมาหรือยังได้ตามกล้องวงจรปิดมาหรือยัง
เพราะว่าถ้าสมมุติกล้องหายไปมันจะไปไล่ตามใครที่ไหน
เพราะกล้องวงจรปิดมันมีเวลาลบตัวเองพี่ อ่าก็ไปพาไปหาท่าน อ่า
วันเมื่อวานก็ได้คุยซึ่งเรื่องนี้นะท่านผู้กำกับก็รับปากกับผมว่าจะรับ
ดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองแล้วก็เปิดกล้องวงจรปิดให้ผมดูว่าเฮ้ย
เขาติดตามแล้วนะ เขาเดินหน้าแล้วนะ ก็คือที่ตำรวจได้มาที่เป็นเป็น
จักรยานยนต์ที่ขี่ไล่กันใช่ไหม แต่ มันก็ ถูกครับพี่ถูกถูก
มันก็มองยากมากนะว่าคือใครนะมันใส่หมวกกันน็อกมันเป็น
กลางคืนมันมืดไปหมดเนี่ยโอ้โห อ่าผมแต่ผมเชื่อนะว่าถ้าเขามา
อย่างนี้นะครับ ผมว่าไม่ยากผมว่าไม่ยากนะพวกผมว่าพวกเนี้ยไอ้
พวกคนไอ้คนทำชั่วแบบเนี้ยมันทำเอามันใช่ไหมผมบอกเลยนะ
ทำเอามัน เนี่ยสิ่งที่คุณทำความโง่เขลาของคุณที่คุณทำ อ่า
แบบนี้ทำให้ครอบครัว นะของเขาพังทลายแม่ตกงานน้องเขา
แขนเกือบขาดโดยที่เขาไม่เคยทำเวรทำกรรมอะไรกับคุณ
ไม่เคยรู้จักคุณไว้เลย หลังจากนี้นะครับผมเชื่อเวรกรรมจะตาม
สนองพวกคุณนะจะตามสนองพวกคุณโดยยังไงรู้ไหม ต่อไปคนที่ยังไงฮะ
เดือดร้อนคือพ่อแม่พวกคุณจะเดือดร้อนผมบอกเลย เพราะนี่แม่เขา
ตกงานแล้ว แม่เขาตกงานแล้วเดี๋ยวต่อไปพ่อแม่คุณจะเดือดร้อน
เรื่องอะไรรู้ไหมอย่างน้อยเขาก็ต้องวิ่งประกันตัวคุณ ยังไง อ่า
นะเขาต้องหยุดงานมาตามเรื่องคดีของคุณบ้างแล้ว นะแล้วถ้าคุณ
ถูกจับได้ก่อนที่คุณจะมาชิงมอบตัว สนุกครับผมบอกเลยนะ
แล้วผมอยากจะฝากไปว่าถ้าสมมุติไอ้เคสพวกนี้เป็นเยาวชนนะครับ
อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ใช้บทลงโทษกับไอ้พวกแบบเนี้ย
แบบผู้ใหญ่บทลงโทษแบบผู้ใหญ่อย่าให้บทลงโทษแบบเยาวชน
เพราะมันเป็นการกระทำที่อุกอาจมากขับกลางคืนพกมีด
สี่คนมาไล่ฟันคนเพื่อถ่ายคลิปอะมันมีที่ไหน
และที่น้องเล่าให้ผมฟังนะพี่อุ๋ยน่าตกใจกว่านั้น ทำไมฮะ
มันถ่ายคลิปเพื่อไปแลกของรางวัล แลกของรางวัล แลกของรางวัลเหรอ
ทุเลศมาก แลกแลกกับอะไรบ้างไหน มันแลกกับใคร
หนูเล่าให้ฟังมันคืออะไร อ่า ไหนไหนน่าจะแลกกับรุ่นพี่นะครับ
มันคืออะไรถ่ายคลิปไปให้เขาเรียกว่าอะไร ก็ มันก็เรียกว่าผลงานนี่แหละครับ
ผล งาน ผล งานเหรอ อันนี้คือสิ่งที่บีได้ยินมาในหมู่วัยรุ่น ใช่ครับ
เขาคุยกันใช่ไหมคือ ตัวบีเนี่ยไม่ได้เรียนเด็กช่างไม่ได้เรียนอาชีวะอะไรหรอกใช่ครับอ่า
ใช่ครับ เขาเขาว่าไงเออในหมู่วัยรุ่นก็ไอ้พวกนี้มันคุยกันว่ายังไง
ก็มันก็เอาผลงานไปแลกของอะไรพวกเนี้ยครับ ใช่ครับ ผลงานไปแลกของ
ของคืออะไร ก็เป็น พวก พวงวิไลอะไรอย่างเงี้ยครับ
พวงกุญแจ พวงสถาพวงกุญแจสถาบัน ของสถาบันนะครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยได้ยินก็คือถ้าพวกเด็กช่างเด็กอาชีวะไปตามหา คู่อริต่างสถาบันนะ
มันจะต้องเห็นว่าใส่เสื้อช็อปใส่ชุด ใส่แล้วใช่ อ่า
แล้วพอไปเจอมันก็จะยึดหัวเข็มขัด อ่ายึดเข็มยึดเสื้อช็อปอะไรก็ว่ากันไป
เดี๋ยวนี้คือ ฟันทำร้ายอัดคลิป แล้วเอาคลิปไปโชว์
แลกกับของ ทุเลศมากผมบอกเลยทุเลศมาก
คุณรู้ไหมว่าการที่คุณทำร้ายเขาเนี่ยเนี่ยหนึ่งนะ
เขารักษาตัวหมดเงินไม่รู้เท่าไหร่แม่เขาตกงานเสียเงินไปไม่รู้เท่าไหร่
แลกเพื่อพวงกุญแจ ซึ่งโอ้ยผมบอกถ้าดูอยู่มึงอยากได้มานี่
เดี๋ยวผมซื้อให้คนไร้สาระเลย เอ เดี๋ยวปั๊มให้มันเลยนะ
เดี๋ยวซื้อให้มาขอเลยไม่ใช่ไปฟันคนแล้วมาเอาพวงกุญแจทุเลศ
ไม่แล้วอ้างชื่อสถาบันเนี่ยความจริงแล้วผมว่าความจริงสถาบันเขาก็ไม่ได้
อย่าง ของบีมันบอกว่าอะไรนะ บอกว่ามึงจำไว้กูมินโป มึงจำไว้กูมีนโป
ความจริงสถาบันเขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องเลยซ้ำไอ้พวกนี้อาจจะเรียนอยู่หรือไม่เรียนอยู่ก็ไม่รู้แต่ว่า
คือคุณไปอ้างสถาบันสถาบันเขาเขาอยากให้คุณทำอย่างนี้จริงเหรอ โอ้โห
เพื่อไปแสดงว่าคุณรักสถาบันเขาอย่างนี้เหรอ ถ้าผมเป็นโรงเรียนนะ
ผมผมเห็นมาเยอะดีกว่าดูข่าวสังคมทุกคนก็เห็น เป็นโรงเรียนนะฝากไว้เลยพวกที่บอกว่ารักสถาบันอ้างสถาบันเนี่ยผมเชื่อเวลาเกิดเรื่องนี้สถาบันไล่ออกหมดนะครับ สถาบันน่ะเขาสั่งเขาสร้างมาเพื่อสร้างคนดีมีคุณภาพไม่ใช่สร้างมาเป็นพวกขยะสังคม อันเนี้ยที่ออกมาไล่ล่าคนและอ้างสถาบันเนี่ยคุณไม่ได้รักสถาบัน คุณไม่
ทำเพื่อสถาบันคุณทำด้วยตัวของคุณเองเห็นแก่ตัว นะครับคุณเพื่อทำเพื่อฉันเท่ ฉันไปก่อความชั่วมาฉันไปทำร้ายคนนั้นคนนี้มาเพื่อ อวดศักดาตัวเองแต่ถามว่าการที่คุณทำแบบนี้โรงเรียนได้รับผลกระทบมากนะพี่อุ๋ยเป็นผมถ้าผมรู้ว่าในโรงเรียนมีคนอย่างเงี้ยผมไม่กล้าเอาเด็กไปเรียนนะผมไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งลูกผมจะรับเวรรับกรรมจากการที่เขาไปทำ คนอื่นหรือเปล่า สถาบันคู่อริจะมาล้างแค้นหรือเปล่า ผมผมผมกลัวนะแล้วเด็ก

ครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง